นอนอยู่ดีแถมเสียงดนตรี
แล้วเรื่องของคีย์ลองฟังดูค่ะ

ตั๊กกะแตนชนระดาไหมคะ อ๋อ

แต่เรื่องของเสียงที่มันดัง

เงียบแบบนี้ชาวบ้านเขาจะหลับจะนอน

แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าหูยพอมาเป็นแบบนี้มันไม่ไหวนะ
คือเป็นร้านคาราโอเกะนะคะที่ตลาดบัวทอง

แล้วเปิดเพลงจากเครื่องเสียงร้องคาราโอเกะอีกอ้าวดึกดื่นก็แล้วก็ไม่ปิดร้าน
แล้วเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วบางคนร้องไม่ตรงคีย์

ไปให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหน่อย
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวาน
เมื่อวานนักข่าวไปที่ตลาดดังกล่าวก็เจอกับคนดูแลตลาด
ทีนี้คนดูแลตลาดก็คือคุณป้าสุนันทาคำลุนค่ะ
บอกแบบนี้บอกว่ายังไม่ได้มีการร้องเรียนกับทางตลาด
ก็เลยพาไปที่ร้านนี้
พอไปถึงปั๊บเนี่ยเจอเจ้าของ

กับคุณชูชาติ คุณ ชูชาตินวลแดงอายุหกสิบสองปีบอกอ๋อ อ่า อ่า
ร้านนั้นน่ะเหรอร้านผมเองอะ คืนนั้นมันดังจริง ไม่มีคน

จัดงานผูกข้อไม้ข้อมือไงคุณเบิร์ต อ๋ออ๋ออ๋อ

ร้านพยายามแล้วนะที่จะปรับ

ลดเสียงลงแล้วแต่ว่าลูกค้าเมาไง
พอเมาแล้วเป็นไงตะโกนร้องเพลงตะโกนไม่หยุดเลย
ดอมนึกภาพออกไหม เออ เออ นึกออก

คือต่อให้เบาวอลลุ่ม แล้วแต่ คนร้องมันเมาแล้วได้ที่แล้ว อะ อะไร เออ เออ อยากจะลืม อะไร เอาเอาเอา เออ เออเรื่องขี่ไม่ต้องพูดถึง พี่เบิร์ตมันไปแล้วไปนานแล้วด้วยค่ะทีนี้ เออ
มันก็อาจจะสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้าน
เรื่องขี่ไม่ต้องพูดถึงเถอะ
คืนเดียวคุณเบิร์ตคุณดอมมีแค่คืนเดียวจริงปกติลูกค้ามีไม่ได้เยอะหรอก
ร้านผมบางวันโต๊ะสองโต๊ะเท่านั้นแหละ
ถ้าเกิดลูกค้าน้อยผมก็เปิดเพลงแบบเบาแล้วไม่มีคนร้องคาราโอเกะด้วยไง
ผมไม่เคยเปิดเกินเวลาเลยนะตำรวจเขากวดขัน
ที่นี่นนทบุรีเขาตรวจเข้มตลอดแหละ

เอางี้เอางี้คุณเบิร์ตคุณดอมคุณนักข่าว ครับ
ผมจะพยายามไม่ให้มีผลกระทบแบบนี้เกิดขึ้นอีก

แล้วนักข่าวของเรานะติดต่อไปที่เจ้าของคลิป

แต่ก็ขอให้ไปติดต่อขอข้อมูลจากนิติหมู่บ้านละกัน
พอไปถามนิตินิติก็แบบอุ๊ยมันเป็นข้อมูลลูกบ้าน

เอาเป็นว่าทางฝั่งร้านคาราโอเกะจ่าชาติคาราโอเกะยืนยันมาแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวลองดูหลังจากนี้คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะคะ